พี่บอลเชิญยิ้มปังปังปังปังสุดสุดนะคะล่าสุดค่ะ
เจ้าตัวออกมาโพสต์นะคะว่าเพลงตลกตอนนี้ฮิตมาก
และยอดวิวทะลุสามสิบล้านวิวไปแล้วคุณผู้ชม คุณพี่
ซึ่งพี่บอลเนี่ยเขาโพสต์ความภาคภูมิใจนี้ลงไอจี
ส่วนตัวนะคะบอกเอาไว้แบบนี้ค่ะขอบคุณครับผมสามสิบ
ล้านวิวเพลงตลกไปกันต่อเร็วนี้กับโสดแฟน
ทิ้งเอองานนี้หนุ่มบอลทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าเตรียมที่จะ
ปล่อยเพลงใหม่ชื่อเพลงโสดแฟนทิ้งนี่แหละโอ้โหแค่ชื่อ
เพลงบอกเลยว่ายังไม่ทันฟังเพลงก็รู้เลยว่าเพลงนี้เนี่ย
ต้องดังแน่แน่นะคะซึ่งเจ้าตัวก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับ
เพลงใหม่ที่กำลังซุ่มทำผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าเพิ่งไปเข้าห้องอัดมาไม่นานมานี้แหละคาด
ว่าจะถ่ายทำเอ็มวีเสร็จและปล่อยให้ได้ฟังกันวัน
ที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ซึ่งวันที่หนึ่งเนี่ยตรงกับ
วันเกิดของตัวเองด้วยไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
โสดแฟนทิ้งพูดจริงมันก็เหงาตุยแย่แล้วเราเศร้าใจ
โสดแฟนทิ้งครับ ทุกวันนี้คนแบบบางทีเอ่อโพสต์โสด
แฟนทิ้งมีปัญหามั่งชีวิตนู่นนั่น แล้วบางทีเออแต่ง
ตัวแซ่บเพื่อแบบให้ผู้ชายให้ผู้หญิงมาแอ๊วมาอะไร
อย่างเงี้ยครับ เอ็ม วี ผมบอกเลยแซ่บๆผู้หญิงแซ่บ
ไม่เอาพี่ยูกิมาด้วยนะ เขาไม่ได้แซ่บฮะเขาเป็นอะไรที่แบบ ดูแบบจี๊ดครับผม

แต่จี๊ดครับผม อะไรนะชื่อเพลงโสดแฟน
เข้านะพี่อย่าให้รู้นะ